คุณผู้ชมครับในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคือมีคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์
เพราะว่าคนขับรถเบนท์คันหนึ่งไม่ยอมหลบทางให้รถฉุกเฉิน

และที่สำคัญคือเปิดกระจกออกมาชูนิ้ว

ชูนิ้วกลางใส่คนขับรถฉุกเฉินด้วยนะครับ

ทีมข่าวของเราก็ไปตามหาทั้งทางญาติของผู้ป่วยที่อยู่ในรถฉุกเฉิน
รวมถึงคนขับรถฉุกเฉินเขาว่าอย่างไรกันบ้าง
แต่ก่อนอื่นเราไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะครับ

ทำแบบนี้นี่แย่นะฮะหลบก็ไม่หลบหลีกก็ไม่หลีก
รถฉุกเฉินเขาเปิดไซเรนซะดังลั่นคันอื่นเขาหลีกหมดแล้วนะฮะ
คือคลิปเหตุการณ์นี้นะครับผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าดังเกษมพงศ์
เขาได้โพสต์ไว้เมื่อวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ
ลงในกลุ่มศรีราชาแล้วก็มีการระบุข้อความว่า
เหตุเกิดกับพี่น้องผมเองครับรถคันโตแต่ไร้น้ำใจไม่หลบ
แถมชูนิ้วกลางให้อีกต่างหากนะครับในคลิปก็อย่างที่เห็นแล้วนะครับ
ขณะที่รถฉุกเฉินคันหนึ่งเปิดไซเรนเสียงดังเพื่อขอทาง
จะนำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลวิ่งอยู่บนทางด่วนช่วงแยกศรีนครินทร์
บรรดารถยนต์คันอื่นที่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีนะเขาก็หลบหลีก
แต่มีเพื่อนร่วมทางบางคนบางคันนิสัยไม่ดีแบบคันนี้แหละฮะ
ไม่ยอมหลีกทางให้นะครับและเมื่อขับไปถึงช่วงทางแยก
ที่รถเบนท์คงจะเบี่ยงลงทางด้านล่าง คนขับรถเบ้นสีดำก็เปิดกระจกลง
ยื่นมือขวาออกมาชูนิ้วกลางให้กับคนขับรถฉุกเฉินอีก
แล้วก็ขับแยกไปนะคุณดูสิถ้าไม่แยกลงเนี่ยก็คงไม่หลีกทาง ให้ ก็คงจะขับต่อ ใช่ไหมคะ?
ทำไมล่ะนี่โลกออนไลน์เขาตั้งฉายาให้แล้วนะ
แฮชแท็กเลยว่าขับรถราคาหลักล้านแต่สันดาลราคาหลักสลึงค่ะ โอ้โหนะครับ
ซึ่งนี่แหละครับคุณต่างคนเขาต่างหลบ เขาแยกให้กันเห็นเห็นเลย
ต่างคนเขาต่างหลีกเขามีน้ำใจไม่เหมือนคันเมื่อกี้คันเดียว
เป็นรถเบ้นสีดำ คือราคาของรถยนต์ไม่ได้บ่งบอกว่า
คนที่นั่งอยู่ข้างในเป็นคนแบบไหน จะมีนิสัยอย่างไรนะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราสนใจเรื่องนี้มาก
ติดต่อพูดคุยกับทางญาติของผู้ป่วยที่กำลังอยู่ในรถฉุกเฉิน
แล้วก็แพทย์พยาบาลก็กำลังจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะครับ
นี่แหละครับพี่ผู้หญิงคนนี้คือพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เขาเปิดเผยบอกว่าเขากำลังพาผู้ป่วยชายซึ่งเป็นสามีนะครับ
ย้ายจากโรงพยาบาลพญาไทยสองเดินทางไปรักษาตัว
ต่อที่โรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา
ซึ่งเธอเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องเพียงแค่ต้องการเตือนสติคนขับรถทุกคน
ฮะ ก็ไม่ได้โกรธแค้นหรืออะไรนะคะก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะประจานอะไร
แต่ว่าอยากให้ดูไว้เป็นให้ให้คนไทยดูไว้ว่าเออขอให้มีน้ำใจต่อกัน
แต่มีก็มีคนไทยหลายคนเยอะนะคะที่มีน้ำใจหลบให้เรานะคะ
เพราะเราเจอเจอหลาย ๆ คนที่หลบทางให้ก็ขอขอบคุณค่ะ คือเธอบอกว่
ขับอยู่เลนขวาไม่ยอมหลบให้ทางชูนิ้วกลางให้อีก
ก็เธอรู้สึกแย่มากนะเสียความรู้สึกมาก
ไม่คิดว่าจะแรงน้ำใจและทำพฤติกรรมใส่แบบนี้อยากให้คิดแบบนี้คุณ
ถ้าคนในรถฉุกเฉินเป็นคนในครอบครัวของคุณ คุณจะทำพฤติกรรมแบบนี้หรือไม่
ส่วนอาการของสามีเธอตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
แล้วก็เราได้มีการพูดคุยกับทางด้านของคนขับรถฉุกเฉินด้วยนะคุณ
คนขับรถฉุกเฉินก็เปิดเผยบอกว่าขับมาแล้วขวางทางตลอดเลย
วินาทีเป็นวินาทีชีวิตของผู้ป่วยมันสำคัญมาก
ถ้าคุณช่วยหลบช่วยหลีกถือเป็นการสร้างกุศลให้คุณเองนะ
คือเอาจริงเลนขวาสุดคือเลนทำความเร็ว
คุณวิ่งด้วยความเร็วแบบนี้คุณผิดกฎจราจรอยู่แล้วด้วยนะ
แล้วเขามีการตรวจสอบด้วยนะคุณตรวจสอบว่ารถเบนท์คันนี้
พบว่าเป็นรถของบริษัทแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
โดยได้สอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัยก็บอกว่ารถคันนี้เป็นของผู้บริหาร
ซึ่งมีผู้บริหารหลายคนที่นั่งแล้วก็มีคนขับรถคอยขับให้
ส่วนผู้บริหารส่วนใหญ่จะเป็นคนนิสัยดีและใจดีไม่ใช่คนหัวร้อน
คนขับรถฉุกเฉินเขาเลยเชื่อมั่นว่าคนที่เปิดหน้าต่างชูนิ้วกลางให้
น่าจะเป็นแค่คนขับรถเท่านั้นเองนะครับ
เรื่องนี้ทางตำรวจเขาบอกแบบนี้นะครับ
ลักษณะของการขับรถกีดขวางเส้นทางรถพยาบาลเข้าข่ายผิดพรบจราจรทางบก
ที่ไม่ยอมให้รถฉุกเฉินผ่านไปก่อนมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
และหากขับขวางทางจนเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ผู้ป่วยที่อยู่ในรถพยาบาลถึงแก่ชีวิตอาจเข้าข่ายข้อหาหนักนะคุณ
คือประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีโทษทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับ
นี่กองปราบก็ออกมาบอกแบบนี้อธิบายแบบนี้

ความนักวิชาการด้านกฎหมายก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้
แล้วก็เรื่องของโทษตามกฎหมายเยอะเหมือนกันนะครับ
อยู่ร่วมกันเรามีจิตสำนึกที่ดีต่อกันดีกว่านะคะ